ไปดูสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้า
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิศนุโลก

หมูเกี่ยวกับอะไรกับวิทยาศาสตร์

เขาถือว่าเป็นการเพิ่มสีสันในงานคุณ
อยากให้คนมีความสนุกสนาน
ปล่อยหมูให้ไปจับกัน
แต่งานจับหมูครั้งนี้ไม่หมูอย่างที่คิด

ถึงกับดมยาดมหน้ามืดวิงเวียนตาลายปวดศีรษะ
หมา นี่ดูตอนแรกคนนิ่ง ดาวมา
หมู ก็บอก ผมก็นิ่ง หมูก็นิ่ง

แล้วเดี๋ยวดูนะพอเป่าปี๊ดคนวิ่งหมูก็วิ่ง
เอาสิหมูก็ไม่ยอมเหมือนกันเอาวิ่งมา

คุณวิ่งมาฉันวิ่งไป

ก็ถือว่าเอาแต่ละคนเหนื่อยหอบเลยพี่
คนที่จับได้ก็ไม่หอบเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาในหนึ่งกติกาก็คือต้องยืนจับไว้นิ่ง

ในงานเปิดรั้วราชมงคลล้านนาสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี ห้าเก้า
ที่สาขาวิชาสัตวศาสตร์นะครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิศนุโลกจัดขึ้น
ผู้แข่งขันเป็นชาวบ้านตะบนบ้านกลางอำเภอเมือง
พิศนุโลกมีทั้งประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิง
ที่เราเห็นนี้คือประเภทชายนะครับ
กติกาให้ทาน้ำมันที่ตัวหมู
ผู้แข่งขันชายต้องทาที่มืออีกต่างหาก
พอเสียงนกหวีดดังขึ้นเป็นสัญญาให้เริ่มจับหมู
เข้าแข่งขันก็พุ่งจับหมูที่มองไว้ที่เล็งไว้

ล้มลุกคุกคานไปตามกันนะฮะ
จับได้ก็ต้องอุ้มหมูไว้รอกรรมการจับ
อีกสามนาที เออยังต้องให้อุ้ม ใช่ยากตรงนี้แหละ นี่แต่ละคนพยายามยื้อหมูไว้ให้ได้ บอกกรรมการแค่ทาน้ำมัน
ทั้งตัวหมูทั้งตัวฉันเนี่ยก็หนักพอแล้ว กว่าจะวิ่งไปจับแล้วก็ จะ อุ้มอีก ตอนอุ้มนี่แหละ อะ แล้ว ต้องอุ้มไว้ กวักมืออย่างนี้เลยนึกว่าเรียกเพื่อนมาช่วยเปล่าเรียกกรรมการมาลองดู กรรม
มาลองดู ว่าสามนาทีเนี่ยมันหนักแค่ไหนนะฮะโอ้โหตอนอุ้มสามนาทีเนี่ยโหดเหมือนกันนะเนี่ยหมูเขาก็ทั้งดิ้นทั้งอะไรนะครับคุณ มาลองดู
ก็ต้องเกรงแขนเกรงขาหมูก็เกรงแขนเกรงขา
บางคนลมจับเป็นลมเป็นแรงไปนะครับ
พี่ผู้หญิงเขาก็เก่งเหมือนกันพี่ท่านนี้บอก

ข้อเข่า สควอตสควอตหน้าขาต้องมานะก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์ นะคะ โอ้ ครับ ใช่ครับ